มาดูกันต่อนะคะเรียกว่ายังคาราคาซังไม่เลิกนะคะ
สำหรับกรณีนะคะที่พี่การเนี่ยให้คุณแซนวิชคุณแซนวิช
นะคะแล้วพี่การก็เจอบ่อยแล้ว

เป็นอดีตคนรักลำดับที่สองของเสกโล

เธอบอกว่าเธอโสดมีคนจีบนะคะแต่ไม่ได้กิ๊กกับเสียโป้นะ
แต่ที่คุยกับพี่เสกเพราะพี่เสกเข้ามาหา
เอาไปฟังทั้งหมดนะคะจากคุณอีฟนะคะ
แฟนลำดับที่สองของเสกโลโซกันเลยค่ะ
ก็โชคดีนะที่เราแบบหลุดออกมาแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือตรงนั้นเราก็มองว่ามันเป็นปัญหาของผู้ใหญ่อะค่ะ
เราก็คือเหมือนอยากให้ผู้ใหญ่แบบคือคุยเคลียร์กันให้แบบ
ให้จบอะค่ะเพราะว่ามันถ้าเกิดปล่อยอย่างนี้

โตขึ้นไปแล้วเด็กเขามาเห็นข่าวตัวเองแบบนี้มันก็ไม่ดี

บางกลุ่มก็จะมีว่าเราไม่แบบเห็นเราบอกมุกออน

คือจริงไม่ใช่คือการที่เราคุยคือเราคุยในฐานะอื่น
ไม่ได้คุยเพื่อเราจะกลับไปหรือโหยหาเขาอยู่ยังอะไรอันนั้นไม่ใช่
คือก็อยากจะเคลียร์ตรงนี้ว่าเราคือเราชัดเจนขึ้น
เหมือนเราทำอะไรเราก็รู้อยู่กับใจอะค่ะ

สัมภาษณ์นะโชคดีที่เราหลุดมาแล้ว